งานเดียวกันค่ะโอ้โหเจอคู่รักคู่นี้นะคะ
นิกกี้ณฉัดและคุณก้อยอรัชพรค่ะ

นประเวทเพราะว่าโดนโกง
ให้ไปเล่นเทรดหุ้นทองคำคุณผู้ชม

คือไปแจ้งความเลยค่ะแต่ว่านิกกี้ไม่ได้ไปเนี่ย
น้องชายเมาส์บีโอวายไปแทน

หนุ่มนิกกี้นะคะเพิ่งควงคุณก้อย
ไปท่องอเมริกา
มันค่าตัวค่าโรงแรมค่าทำคอนทงคอนเทนต์ด้วยค่ะ

เลยไม่ชอบทำสวีทมันเลี่ย

ทุกรูปนิกกี้เป็นคนถ่ายให้นะคะ
ที่สำคัญปิดท้ายถามตรงนิกกี้เธออยากแต่งงานหรือเปล่า

ไปฟังทั้งหมดเลยดีกว่าค่ะเป็นการสัมภาษณ์ที่เอิกอักมากจ้า
ฉันชอบ ล้อเล่นล้อเล่น

คือถ้าสมมุติว่าหนูถ่ายรูปแล้วถ้าหนูจับมือเขา
เขาสะบัดออกเลยเพราะเขารู้สึกว่ามันเลี่ยน มันเลี่ยน
ว่าแบบน้องก้อยใส่แบบไหนน่ารัก

ยื่นมือถือให้ก้อยเอาไปใช้ได้เลยเป็นวัน
อยากแต่งนะพี่แต่ว่าให้น้องทำงานก่อน

ถ้าแต่งแล้วเชิญทุกคนเข้างานฟรีไม่ต้องใส่ซอง

เดียว เดี๋ยวเชิญพี่ๆทุกคนถ้าพี่ยังเป็นนักข่าวอยู่นะเดี๋ยวเชิญ

ติดตามยูทูปของทั้งช่องนิกกี้แล้วก็ช่องก้อยนะ
คู่นี้เขาเป็นคู่ที่หวานกันอยู่เหมือนกันนะ

ก็ถามว่าเออตานิกกี้เวลาเธอไปถ่ายคลิปกับผู้หญิงอื่นทำไมสวีทจัง
แล้วโทรศัพท์มือถือมี๓เครื่อง

ในงานเดียวกันนะคะเจอนุ่มคริสพิรวัตร

ภาพข่าวรถปอเช่พลิกคว่ำไง
คือคุณผู้ชมตกใจมากคือมันพลิกคว่ำแบบนี้เลย

ก็คือว่ามันแบบบังเอิญเกิดอุบัติเหตุ

ซึ่งในสัมภาษณ์เมื่อวานนี้คริสเขาร้องไห้เลยนะ

ใช่แล้วคุณลุงที่เป็นคู่กรณีชื่อคุณลุงธีรเดชนะคะ

อันนั้นก็ไม่ได้เป็นอะไรก็เคลียร์กันเรียบร้อยแล้วนะคะ
ไปฟังเสียงสัมภาษณ์หนุ่มคริสกันหน่อยค่ะ

แล้วก็ผมขอโทษผู้ที่ขับขี่อยู่แถวนั้นจริงนะครับ
ผมรู้สึกผิดมากที่ทำให้รถติดเป็นชั่วโมง

ในช่วงหลังจากนี้ครับผมอาจจะยังไม่ขับรถ

ขอบคุณพี่พลเมืองดีมากเลยนะครับ

มีโอกาสได้ผ่านมาเห็นให้รับรู้ไว้แล้ว
ยังตกใจอยู่พี่แจ๊คอุบัติเหตุมันเกิดขึ้นได้ยังไง
วันนั้นนะคะขับรถไปตรงถนนสุคลทัศวรรค์นะคะ
ว่าคือตามที่คริสเล่าเนี่ยคือบังเอิญเพราะว่าไปเจอแบบเหมือนอะไรตัดหน้า แล้วก็คือ หักซ้ายพอหักซ้ายเสร็จปุ๊บนะคะ คือมันด้วยความที่มัน อา
เหลื่อมเลนมาแล้วอะกระชันชิดก็เลยไปชนกับรถที่จอดอยู่แล้วด้วยความที่เอาพูดตรงนะคะ
คือรอดมาได้เพราะว่าน้องคริสเองไม่ได้ขับรถเร็วด้วยในวันนั้นเนาะ

ใช่ค่ะต่อจากนี้ให้มีแต่เรื่องราวดีนะคะ